ดูเหตุนี้กันก่อนโอ้โหเต็มคาราเบลเลย

ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งคือเธอแต่งกายคล้ายผู้หญิงแล้วครับ

ปรากฏคลุ้มคลั่งอารวาสไปปีนเสาทงหน้าโรงพัก
ตะโกนด่าทอบางครั้งก็โชว์หน้าอก

คุณผู้ชมดูจังหวะของเธอที่อาละวาดหน่อยนะฮะ

เป็นชายคนหนึ่งที่แต่งกลายเป็นผู้หญิง
แล้วเธอผ่าตัดเสริมหน้าอกเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อายุประมาณสี่สิบปีนะครับ
คือปีนขึ้นไปบนเสาทง
แล้วก็บริเวณที่เป็นสารพระภูมิของโรงพักแห่งนี้นะครับ

เปิดโชว์หน้าอกเลยนะฮะ
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนเสาทงหน้าสพเมืองพัทยา
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชมบุรี

ใครแตกตื่นก่อนล่ะตำรวจฮะ
ตำรวจต้องมาระงับเหตุและจุดตรงนี้นะ

นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ
ก็เต็มไปหมดเลยก็ยืนมุงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยต่างคนต่างวิภาควิจารณ์กันไปต่างนานานะฮะ

เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายเดี๋ยวจะตกลงมา

แต่กลับถูกด่าทอถูกด่าสวนนะฮะ
ต่อมาตำรวจในโรงพักก็เลยต้องรีบออกมา
ระงับเหตุพยายามเกลี้ยกล่อมนะฮะให้ลงมาจากเสาทง
ไม่ยอมฟังเลยนะฮะยังเกิดอาการคลุ้มคลั่งอลวาดหนัก
แล้วก็เธอก็ร้องไห้ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ
สุดท้ายตำรวจต้องใช้วิธีการในการช่วยดึงตัวจับตัวลงมา
อย่างปลอดภัยแล้วก็คุมตัวไปสงบสติ

เมื่อตรวจสอบประวัติก็พบว่าบุคคลดังกล่าวมีประวัติป่วยทางจิตนะฮะ
ผู้จาวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง
อีกทั้งยังมีประวัติถูกจับกลุ่มในคดีรักทรัพย์หลายครั้งด้วยนะฮะ
เมื่ออาการสงบลงเจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อญาติ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนี่

ก็ต้องปิดหน้าอกหน้าอกของเธอให้เรียบร้อยซะนะครับ
เพราะก่อนหน้านั้นเธอใส่เหมือนบราแบบนี้
แล้วก็ดึงขึ้นเลยโชว์หน้าอกตรงนั้นเลย